เรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่องในครอบครัวคุณผู้ชมคือทางสามีภรรยาแล้วก็ลูกเลี้ยงก็ตั้งวงกินเหล้ากัน
ทีนี้พอเมามันก็มีปากเสียงทะเลาะกันค่ะฝ่ายสามีเนี่ยนะเอาปืนยิงภรรยา
แล้วลูกเลี้ยงเห็นว่าอ้าวแม่ฉันโดนยิงนี่ลูกเลี้ยงก็ออกมาช่วยแม่
กลายเป็นลูกเลี้ยงก็ถูกพ่อเลี้ยงยิงได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
นี่ค่ะสภาพเมื่อกี้โต๊ะที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่
พ่อแม่แล้วก็ลูกเลี้ยง
แต่เหตุการณ์นี้กลายมาเป็นคนเจ็บสองคนนะคะ

เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านพักซอยสวนสุรสิทธิ์
ในพื้นที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็ไปตรวจสอบนะ
ไปเจอเป็นกองเลือดเจอรองเท้าแตะของฝั่งคนเจ็บ
ทิ้งอยู่ตรงลานปูนหน้าบ้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ในที่เกิดเหตุสองปลอก
แล้วก็คุมตัวคนก่อเหตุคุณดูเลือดสิเห็นไหม เนี่ย โอ้โห
เป็นกองแบบนี้เพราะว่าคนเจ็บสองคนไง
คนที่ทำเนี่ยคือนายสิทธิชัยคอรหาวอายุสี่สิบสามปี
เป็นพ่อเลี้ยงเป็นสามี
แล้วก็จับตัวเขาได้พร้อมกับของกลางเป็นอาวุธปืนลูกซองยาว
ซึ่งตอนที่เอาตัวนายสิทธิชัยเสื้อฟ้ามาขึ้นท้ายกระบะ

ตำรวจต้องเอาตัวไปสงบสติอารมณ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เท่าที่คุยรู้เรื่องเบื้องต้นเนี่ยนะตัวนายสิทธิชัยเนี่ยเขาก็รับแหละ
ว่าเขาเอาปืนยิงเมียเขากับยิงลูกเลี้ยง
เมียเขาคือนางจรุณามุมทองอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็ลูกเลี้ยงคือนายชวนินหล่ำผลอายุ ยี่สิบสาม ปี

คนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ซึ่งตัวนายสิทธิชัยผู้ก่อเหตุเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ผมกินเหล้ากับเมียอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยทะเลาะกับเมียกับลูกเลี้ยงเรื่องในครอบครัวนี่แหละ
ทีนี้ผมก็ไปเอาปืนลูกซองมาแล้วก็ยิงไปในวงเล่านัดหนึ่ง
กระสุนทะลุเก้าอี้ตรงนี้นะมันมีร่องมีช่องอยู่ใช่ไหม
แล้วไปโดนเมียผมได้รับบาดเจ็บ
ส่วนลูกน่ะลูกเลี้ยงน่ะเขาก็วิ่งมาช่วยเหลือแม่เขา
ก็โดนนายสิทธิชัยยิงไปเหมือนกัน
กระสุนเข้าที่แขนแล้วก็หน้าอกลูกเลี้ยง

ทีนี้นักข่าวของเราตามไปคุยกับคนเจ็บเลย
ฝั่งภรรยาของนายสิทธิชัยก่อน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหเนี่ย
กลับมาดีกันได้ครบรอบปีเมื่อต้นเดือนเองนะ
เพราะอะไรอะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกันบ่อย
ลงไม้ลงมือตีกันบ่อยอะค่ะ
หลายปีนะเคยทะเลาะกันทะเลาะกันจนทำให้ฝั่งผู้หญิง
เอามีดทำครัวแทงฝ่ายชายได้รับบาดเจ็บไปแล้วรอบนึงนะ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าผู้ชายเนี่ยก็ไปทะเลาะกับลูกเลี้ยงอีก

แปลว่าตัวนายสิทธิชัยโดนทั้งเมียแทงไปรอบนึง
โดนลูกเลี้ยงแทงรอบนึงแล้วพอเขารักษาตัวหายนะ
ก็ไม่ได้มีการเอาเรื่องเอาราวอะไรหรอก

ใช่ช่วงหลังมาทะเลาะกันรอบนี้มาเกิดเหตุอีก
นายสิทธิชัยก็เอาปืนมายิงทั้งเมียยิงทั้งลูกเลี้ยงเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางภรรยาเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าปืนที่ใช้เนี่ย
สามีไปซื้อมาไม่ถึงสองเดือน
ซึ่งตอนนั้นตัวภรรยาเองก็ไม่เห็นด้วยนะ
เพราะว่ารู้อยู่แล้วไงเวลาที่สามีตัวเองเมาจะหลุด
หลุดก็คือแบบไม่รู้หรอกจะไปซื้ออาวุธปืนมา
แล้วจะมาใช้ยิงใครในบ้านหรือเปล่าทะเลาะกันบ่อย
เหตุการณ์รอบนี้ค่ะตัวภรรยาบอกเลย
ไม่ไปประกันตัวผัวแน่นอน
ถึงเวลาพ้นโทษออกมาเนี่ยและไม่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วย
อันนี้คือสิ่งที่เมียบอกเอาเดี๋ยวลองฟังค่ะ
มันเมาแบบหลุดแล้วอะตามันกลับแล้วอะ

กินตั้งแต่เมื่อวานซืนเขาไปเที่ยวกับเพื่อนมา
แล้วเช้ามาเขาก็ไปอุ้มไก่ไปเขาไปตีเขากลับมาเขาก็เมา
พอหนูก็นั่งปึ้งทำกับข้าวคนงานปุ๊บ
ก็ซื้อเหล้าให้คนงานรังหนึ่ง
แล้วมันก็กลับมามันก็ซื้อให้ลูกน้องอีกรังหนึ่ง

ดีนะลูกน้องลุกออกไปก่อนคืออีกคนนึงลุกไปเปลี่ยนเสื้อ
แล้วอีกคนนึงก็ลุกไปอาบน้ำ
เพราะว่าบอกว่าจะเริ่มแบบจะเริ่มไม่หมดแล้วหมดรังกว่า

นั่นแหละพอมันเห็นลูกน้องลุกปุ๊บ
ผู้หญิงคนงานหนูบอกว่ามันเดินเข้าห้องน้ำไปใส่ลูก

แต่พอลุกปุ๊บยิงเลย

เห็นมีกระทั่งมีลงไม้ลงมือมีแทงกันด้วย
แล้วคุณดูสภาพโต๊ะเมื่อกี้สิที่กระสุนยิงอัดมาเห็นไหม

กระจุยเลยนะฮะ โอ้โห ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ถามว่านายสิทธิชัย

แล้วก็โดนเรื่องข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าจบแล้วก็จะไม่ไม่ครบแล้วใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดว่าติดคุกใช่ไหมถูกดำเนินคดีออกมาจากคุก
เมียก็ไม่เอาแล้วอะไม่ไหวแล้วอะเคยให้โอกาสไปแล้ว